ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ใจมันเต้นบ่เป็นจังหวะ
ยามสบตากับอ้ายคนละ

คนนี้หนูมัก

ไก่

ยิ่งก้มต่ำเท่าไหร่เขาก็ก้มต่ำลงไปอีก

แล้วผู้ใหญ่เมื่อกี้ผู้ใหญ่ก็ก้มเขาก็ก้มไป

ใช่อีกนิดเดียวจะมุดดินกันไปแล้วนะสองคนนี้
ดีมากเลยคุณแม่สอนมาดีเลยใบบัวน่ารักมากเลยลูก

พร้อมแล้วนะครับเพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องใบบัวร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาทน้องใบบัวร้อง
ได้ครับ

ร้องได้ให้ล้าน
เอาล่ะ มีท่าจบด้วยมีท่าจบด้วย แต่ตอนปัดก็ร้องได้ตกใจเหมือนกัน ตกใจไหมคะใบบัวตกใจไหม สะดุ้งเลย
ตกใจแต่ว่าดีใจด้วยนะคะ
ตกใจแต่ดีใจด้วยนะคะ
ก็ดีใจแล้วค่ะเพราะว่าร้องได้ในเพลงที่สองแบบนี้

ให้เคอรี่มาส่งได้บ่อ
เพลงของคุณเบลนิพาดานั่นเอง
ก็ทันยุคทันสมัยดีจริงนะครับ

นี่เขาส่งซิกให้คุณแม่แล้ว

ก็ส่งกำลังใจให้แม่
แม่ก็ส่งกำลังใจให้หนูตอบกลับค่ะ
แสดงว่าฉันรักคุณผมรักคุณ
ส่งกำลังใจให้คุณแม่แล้วคุณแม่ตอบกลับ
แสดงว่าไม่ว่าจะเป็นใบบัวหรือคุณแม่ปู

ใช่ค่ะ นะ เอาล่ะ

กลับมาเป็นกำลังใจให้กับคู่แม่ลูกคู่นี้ได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะก็จบจากรายการของเราไม่ต้องย้ายช่องหนีไปไหนนะคะมีอีกรายการหนึ่ง
ที่อยากให้คุณผู้ชมได้รับชมค่ะเพื่อเสริมสร้างกำลัง
ให้กับผู้เข้าแข่งขัน นั่นคือรายการเกมต่อชีวิตพี่เอชยามิชัยรออยู่ค่ะ ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ

ในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
วันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ

ขอบคุณค่ะที่เป็นกำลังใจให้หนู
วันนี้หนูได้ทำเพื่อแม่แล้ว
ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นอกจากชอบร้องเพลงแล้วชอบเต้นแล้วยังชอบทำอะไรอีก

ถ้ามีพรวิเศษใบบัวอยากขออะไรบ้าง
หนูไม่อยากให้คุณแม่ตาย

กับหนูไปนาน

เพราะหนูจะสู้เพื่อแม่วันนี้แหละค่ะ
กอดหมอนนอนหนาว
โปรดติดตามตอนต่อไป